มาเริ่มกันที่ข่าวแรกขอแสดงความยินดีกับน้องนนนี่นะคะลูกสาวของพี่แอนซีเรียม
ปกติแล้วต้องบอกว่าลูกสาวหรือว่าลูกดาราในวงการบันเทิงยังได้ติดตาม
ติดหน้าค่าตากันบ้างในโซเชียลต่างแต่ว่าน้องนนนี่เนี่ยเขาไม่ค่อยชอบออกโซเชียลไม่ค่อยออกรายการ
เจออีกทีเนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ปีแล้วเรียนจบปริญญาโทให้คุณแม่ได้ปลื้มใจแล้วด้วยนะคะ
และล่าสุดนี่เลยตามภาพค่ะภาวะที่ลูกเขยคุณพองามวัดนะคะเข้ามาขออนุญาตไปสร้างครอบครัวเป็นของตัวเอง
และเมื่อวานนี้เรียกว่าที่ไม่ได้แล้วนะจ๊ะ
เพราะว่าน้องนนนี่ควงแฟนหนุ่มเข้าพิธีวิวาที่ประเทศอังกฤษเรียบร้อยแล้วจ้า
คุณแม่แอนซีเรียมก็มีการโพสต์อวยพรลูกสาวผ่านไอจีส่วนตัวนะคะ
แม่บอกว่าขอโวยพรให้ทั้งคู่มีความสุขมาก
ขอให้เดินเคียงข้างกันไปด้วยความรักความเข้าใจ
ผิดถูกก็ให้อภัยกันนะรักกันยาวนานและตลอดไปค่ะ
เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเพื่อนคุณแม่นะคะ
ก็ไปร่วมยินดีกับน้องนนนี่กับความรักครั้งนี้ของเธอด้วยนะคะ
ก็ขอให้รักกันตลอดไปเลยนะจ๊ะ
หน้าตาเจ้าสาวสดใสเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะเมื่อก่อนก็เคยเห็นภาพน้องนนนี่เหมือนกัน
แป๊บเดียวโตเป็นสาวแต่งงานแล้วนะคะ
ยังไงก็แสดงความยินดีกันด้วยนะ